มายากลแห่งผิวพันธุ์เนี่ยเหรอฮะ
กลายเป็นมหัศจรรย์และมายากล
ที่ตอนนี้เราต้องติดตามว่าดาราคนไหน
จะเรียงคิวเข้าพบกองปราบบ้างนะครับ
เพราะหลังจากที่ตอนแรกก็ไปเข้มข้น
อยู่กับเรื่องของการตามจับกลุ่มผู้ต้องหาทั้งแปดคน
แล้วก็การไปบุกตะลุยตรวจสอบโรงงานต่าง

ว่ามีการจดทะเบียนถูกต้องหรือเปล่านะคะ
อุปกรณ์ในโรงงานได้มาตรฐานไหม
ปลอดภัยไหมในการผลิตผลิตภัณฑ์ต่างเนี่ย

เป็นแค่บ้านพักหรือว่ากวนหลังบ้านนะฮะ

หลังจากกองปราบไปพบคลิปหลักฐาน สิบ คลิปเรียบร้อยแล้ว

วันที่สี่วันที่ห้าวันที่หกวันที่เจ็ดพฤษภาคม

และบอกว่าถ้าพบความผิดจะแจ้งข้อหาแบบจัดเต็ม
เพื่อเป็นการจัดระเบียบดารา
ถือโอกาสจัดระเบียบดาราไปด้วยท่านบอกแบบนี้
คนตำรวจเอกวิรัชัยทรงเมตตาบรองพบตรบอกแบบนี้นะครับ
ก็เป็นการเปิดเผยรายชื่อเก้านักแสดง
หลังจากที่พบรวบรวมได้สิบคลิป
แล้วมีเก้าศิลปินดาบรานักร้องนักแสดงและเน็ตไอดอล
ไปเกี่ยวข้องในฐานะของผู้รีวิวสินค้า
อยากรู้ไหมฮะว่ามีใครและเขาจัดตารางในการเข้าพบอย่างไรบ้างนะครับ ค่ะ
ก็ต้องออกหมายเรียกนะถือว่าเป็นการออกหมายเรียกเลย

คนตำรวจเอกวิรัชัยบอกว่าถ้าไม่มาสองครั้งนี้ออกหมายจับจริง
เพราะว่านี่ถือว่าเป็นส่วนหนึ่งของการ

ที่ท่านเอาไปเปิดให้สื่อมวลชนดูเมื่อวานในการแถลงข่าว

มีสิบคลิปที่เห็นชัดเจนเลยนะครับ
และจัดตารางกำหนดเวลาไว้แบบนี้

ขออภัยพี่น้องดาราวงการเดียวกันเนี่ยนะ
แต่ว่าก็ต้องเอ่ยไว้เพราะว่าท่านถูกเรียกสอบ
แต่ว่าเรื่องของความผิดไม่ผิดอย่างไรยังไม่รู้นะ
ต้องรอการเรียกสอบก่อนนะครับ
โดยวันที่ สี่ พฤษภาคมเวลา สิบโมงเช้าเป็นพี่ม้าออนภา
เวลาบ่ายโมงเป็นคุณสายป่านเขาจัดเช้าบ่ายไว้นะ
วันที่ ห้า พฤษภาคม สิบโมงเช้าเป็นคุณเมพิชชนาธิ์
แล้วก็บ่ายโมงก็เป็นเจสซี่เจสซี่วาดนะครับ

วันที่เจ็ดนะฮะก็ช่วงเช้าเป็นหญิงแย้นนทพร
ช่วงบ่ายก็เป็นคุณโฟสกลรัฐ
โดยการจะแจ้งข้อหาหรือไม่นั้น
ต้องรวบรวมพยาหลักฐานให้เรียบร้อยชัดเจนก่อน
และพิจารณาว่าใครผิดใครถูกจึงจะสามารถแจ้งขอหาได้
เตือนกันไว้นะครับพลตำรวจเอกวิรัชัยบอกว่า
ศิลปินดาราเหล่านั้นไม่มาพบพนักงานสอบสวนตามหมายเรียก

หากเรียกไปสองครั้งแล้วไม่มาพนักงานสอบสวนจะต้องขอสาร
ออกหมายจับฟันทงครับ
ว่าจะมีการเรียกเหล่าดารามาสอบปากคำเพิ่มเติมอย่างแน่นอน
เพียงแต่ขณะนี้อยู่ระหว่างรวบรวมหลักฐาน
ถ้าพบความผิดจะแจ้งข้อหาแบบจัดเต็ม
เพราะหากไม่แจ้งข้อหาอย่างจริงจัง
ก็ไม่ก่อประโยชน์ในการระมัดระวัง
ถือเป็นโอกาสจัดระเบียบเหล่าศิลปินดารา

ว่าจะทำอะไรต้องมีความรับผิดชอบ
สาธารณะและจริยธรรมทางอาชีพ
ส่วนตัวเลขผู้โฆษณาสินค้าขณะนี้
พบอยู่ที่ประมาณ ห้าสิบเก้า คน

จะผิดพรบอะไรบ้างคุณ

โฆษณาเครื่องสำอางด้วยข้อความที่เป็นเท็จหรือเกินจริง

ข้อหาโฆษณาคุณประโยชน์

เพื่อประโยชน์ทางการค้าโดยไม่ได้รับอนุญาต

ว่าด้วยการกระทำความผิดเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์ครับผม
และอาจจะมีบางรายเข้าข่ายช่อกงประชาชนเพิ่มเติมมาด้วย
หลังจากที่ก่อนหน้านี้มองแค่ว่าเป็นพรบ.

แล้วก็ที่ช่อกงหลอกลวงก็เพราะว่าถ้าคุณไม่ได้
ใช้จริงแต่คุณแสดงว่าคุณ

นี่แหละครับก็จะ
เรียบเรียงแล้วก็รวบรวม
กำหนดวันให้เข้ามาพบอย่างต่อเนื่องส่วน
เรื่องของความคืบหน้าคดีนะครับความ
คืบหน้าคดีก็อยู่ระหว่างการตรวจ
พิสูจน์ของกลาง หากพบว่าเป็นอาหารปลอมผู้
ต้องหาทั้ง แปด คนเครือข่ายเมจิกสกิน
อาจจะมีโทษเพิ่มสูงขึ้นถึงสิบปีส่วน

อยู่ในช่วงระหว่างระยะเวลาไม่เกิน แปดสิบสี่ วัน

ส่วนเมื่อวานออยว่าไงคุณ ทางด้านของอ.
นะคะได้พูดถึงผลิตภัณฑ์ที่มีความผิดเนี่ย
ร้อยเก้าสิบเจ็ด รายการ เออนะฮะ
มีความสงสัยนะคะเพราะว่าก่อนหน้านี้คุณเมพิชชนาธิ์ก็ได้
ออกมาบอกว่าได้ตรวจสอบไปในออยเลขทะเบียน
ออยเนี่ยยังมีอยู่เลยยังอยู่ในเว็บไซต์อยู่เลย

วานออยที่ตั้งโต๊ะแถลงด้วยออยพูดถึงเรื่องนี้
เพราะประชาชนก็สงสัยอ้าวเราไปเช็ค
ยังไงเลขจดทะเบียนเลขแจ้งจดทะเบียนที่คุณเม
บอกว่าก็ยังไปเช็คอยู่เลยก็ยังมีอยู่เลยทำไมออยไม่ถอน
ออกล่ะหรือออยไม่ป้องกันไว้ก่อนแล้วถ้ามันผิดจริง
ตั้งแต่ต้นเนี่ยนะครับออยเขาแถลง
ออกมาแบบนี้นะครับว่า
รับว่าการตรวจสอบเพียงเลขออยไม่สามารถทราบได้ว่าเป็นผลิตภัณฑ์ปลอม
หรือว่าลอบผสมสารอันตรายหรือไม่เนื่องจากกลุ่ม
เครื่องสำอางเป็นเพียงการมาจดแจ้ง
ว่าจะผลิตเครื่องสำอางอะไร มีส่วนประกอบ
อะไร หากไม่ผิดหลักเกณฑ์ของอ.
ในการจดแจ้งก็จะได้รับเลขจดแจ้ง
และออยถึงจะสุ่มตรวจภายหลัง
ย้ำว่าสุ่มตรวจนะคะ ภายหลังด้วยนะ ว่าดำเนินการตาม
ที่จดแจ้งไว้หรือไม่ ดังนั้นเมื่อเวลานำ
เลขมาจดแจ้งมาตรวจสอบในเว็บไซต์ของออย.
ก็จะพบข้อมูลตามที่ทางผู้ประกอบ
การหรือผู้ค้าเนี่ยมายื่นจดแจ้งเอาไว้ แต่หากภาย
หลังออยตรวจสอบพบดำเนินการผิดกฎหมายจะดำเนินการเพิ่ม
ถอนเลขจดแจ้งดังกล่าว และเมื่อมาค้น
จะพบว่าถูกเพิกถอนสถานะออกไป อ๋อ

ยอมรับว่าการตรวจสอบเพียงเลขอยไม่สามารถทราบได้ว่าเป็นผลิตภัณฑ์ปลอม
แล้วก็ภายหลังไงมันก็เลยกลายเป็นคำถาม
ประชาชนแล้วในระยะที่ก่อนที่ออยจะสุ่ม
แล้วก็ตรวจเจอเนี่ยมัน
อยู่ในการจดแจ้งของในเว็บในอะไรต่าง
แล้วแล้วถ้าคนไปดูนะทางผู้ประกอบการผู้ค้าเขา
อ้างว่าเขาจดแจ้งแล้วจดแจ้งแล้วไปดูได้เลย

ทั่วไปไม่รู้ภาษีภาษาก็ไปดูสิเลข

ยอมรับว่าการตรวจสอบเพียงเลขอยไม่สามารถทราบได้ว่าเป็นผลิตภัณฑ์ปลอม
ทีนี้เมื่อถามว่าแล้ว
ประชาชนจะทราบได้อย่างไรว่าเป็นผลิต
ภัณฑ์ปลอมหรือไม่ทางรองเลขาออยนะคะ
บอกว่าประชาชนจะต้องมีความระมัดระวัง

คุณหากมีการโฆษณา
อวดเกินจริงยิ่งเชื่อไม่ได้ให้ดูการโฆษณาเป็นหลักก่อน
โอ้อวดเกินจริงเจ็ดวันสามวันหรืออะไรอย่างนี้

พากษ์วิจารณ์เหมือนกันนี่มันปลายทางฉันเป็นผู้บริโภค
ไงบางทีฉันก็ดูแล้วเห็นดาว

ฉันไปดูเลขจดแจ้งก็แล้วเห็นอยู่ใน

ทีนี้รองเลขาออยพูดเพิ่มเติม
ด้วยกรณีที่ดารารีวิวสินค้าบอก
ดาราเนี่ยก็ต้องระวังเหมือนกันนะเรื่องรีวิวอย่าไปรี
วิวอะไรที่มันเกินจริงเพราะไม่ว่าผลิตภัณ
นั้นจะถูกหรือผิดกฎหมายหากไปโฆษณาเกินจริงด้วย
คำพูดของตัวเองเนี่ยหรือว่าโอ้อวดสรรพคุณที่
เป็นชนิดหนึ่งของการโฆษณาจะต้องขออนุญาตออยก่อนนะคะ
นะครับดาราหลายคนคุณหลุยสก๊อตเขาบอก

เพราะเขาไม่ได้ไปถือเขาไปร้องเพลงในงานเท่านั้นเอง
คุณแพทย์นับประพานะทางด้านของ
ออกมาเปิดเผยด้วยเหมือนกันบอกว่าข่าวตอนนี้ออกมาก็ยังสับสนอยู่
บ้างก็ว่าถูกออยบ้างก็ว่าผิดออย.
ส่วนคุณสายป่านเองผู้จัดการออกมาบอกว่า
ยังไม่มีเจ้าหน้าที่ติดต่อมาแต่ว่าถ้ามีหมายเรียก

แต่ก็ไม่คิดว่าเรื่องราวมันจะใหญ่โตขนาดนี้นะฮะ
ออกมาตอบคำถามแบบนี้หลายคนบอก
นั่นมันคือต้นทางเวลารับจดแจ้ง
ทำไมไม่ไปตรวจให้มันชัดเจนตรวจเลยได้ไหม
ดูก่อนถ้าดีจริงหรือว่าเป็นไปตามคุณสมบัติ
ที่คุณระบุตอนเขียนขอมาค่อยให้เลขทะเบียนเขาได้ไหม?